คุณผู้ชมมาดูข่าวนี้ค่ะมิวว่าข่าวนี้มันน่ารักมากเลยอะค่ะ
แล้วก็ล้อไปกับกระแสการเลือกตั้งแล้วก็การเมืองในช่วงนี้ด้วยนะคะ
คุณผู้ชมจำได้ไหมคะก่อนหน้านี้โรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดน่าน
เขามีการเลือกตั้งประธานนักเรียนแล้วเขาก็หาเสียงกัน
แล้วชื่อพักแต่ละพักเนี่ยมันก็ล้อไปกับพักการเมืองจริงที่มีอยู่
โลโก้ยังคล้าย โลโก้ก็คล้ายมีเผื่อเธอพลังประชารักก้าวไวภูมิใจเธออะไรแบบเนี้ย
แล้วสโลแกนก็น่ารักทุกพักเลยนะคะเป็นการเลือกตั้งประธานนักเรียนนะคะ
คุณผู้ชมคะหาเสียงกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเขาเลือกตั้งกันแล้วนะ
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศการเลือกตั้งหน่อยดีไหมคะเพราะผลการเลือกตั้งออกมาแล้วว่า
เพื่อเธอคะแนนแลนด์สไลด์กรกตรับรองผลไวภายในครึ่งชั่วโมง
เขามีสวด้วยนะ สวนักเรียนไม่โหวตสวนกระแสมติเสียงส่วนใหญ่
เมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเจ็ดมิถุนายน
สองพันห้าร้อยหกสิบหก แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาที
โรงเรียนสามัคคีวิทยาคารเทศบาลเมืองน่านอำเภอเมืองน่านจังหวัดน่าน
จัดกิจกรรมลงคะแนนเลือกตั้งประธานนักเรียนค่ะ
แล้วจำลองรูปแบบเหมือนการเลือกตั้งสอสอเลยเหมือนแบบการเลือกตั้งระดับประเทศเลย
แล้วอย่างที่มิ้วบอกเนาะชื่อพักโลโก้พักอะไรต่างเนี่ยมันก็ล้อกันไปหมดเลยนะคะ
ผู้สมัครที่เป็นกรรมการนักเรียนและประธานนักเรียนมีสี่พักการเมือง
เดี๋ยวดูหน่อยนะคะหมายเลขหนึ่ง พักเพื่อเธอ
หมายเลขสองพรรคพลังประชารัก หมายเลขสามพรรคก้าวไว
หมายเลขสี่พรรคภูมิใจเธอ กกตมีหกคนเป็นนักศึกษาฝึกสอน
จากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ และมีประธานสังเกตการเลือกตั้ง
คือนายสุรพลเทียนสูตรนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองน่านเลยนะคะ
บรรยากาศการลงคะแนนมีเหตุวุ่นวายเล็กน้อยค่ะ
ก็คือผู้ลงคะแนนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งน้องๆปหนึ่งอะค่ะ
เดินไปลงคะแนนในครูหาบางที เดินไปคูหาเดียวกัน
บางคนย่องไปแอบมองการลงคะแนนของเพื่อนกกตต้องไปอธิบาย
ต้องไปบอกว่าลอกกันไม่ได้นะการลงคะแนนเลือกตั้งห้ามลอกกันนะ
อย่าไปชะโงกดูเพื่อนอย่าเดินไปคูหาเดียวกันพร้อมกัน
นี่นะคะ ทีนี้ค่ะ เรื่องร้องเรียนค่ะ มีเรื่องร้องเรียนหนึ่งเรื่อง
คือการซื้อลูกอมและขนมแจกกัน

ซื้อลูกอมและขนมแจกกัน
อันนี้ให้หรือเปล่าเนี่ยติดสินบนอย่างนี้เลยเหรอซื้อเสียงกันอย่างนี้เลยเหรอ

ได้ไปหนึ่งร้อยหกสิบคะแนน

ทีนี้ก็จะอีกสองพักเขาก็จะต้องเป็นฝ่ายค้านสอง

พลังประชารัฐกับก้าวไว้เขาก็ต้องไปจับมือกัน

มีบัตรเสียสิบสี่ใบไม่ประสงค์ลงคะแนนห้าใบ
คุณผู้ชมกรกตทำงานไวมาก
รับรองผลเลือกตั้งภายในสามสิบนาทีนะคะ

ผ่านด่านกรกตมาแล้วมีสวนะคะ
ตอนนี้สามสิบนาทีรับรองแล้ว
สมาชิกวุฒิสภานักเรียนหรือสวนักเรียนค่ะ
ก็โหวตเลือกประธานสภานักเรียนเด็กหญิงพิชยนันยากับ
ประธานสวยืนยันว่ามติที่ประชุมสวเก้าคน
ที่มาจากการเลือกตั้งหัวหน้าห้องไม่โหวตสวนกระแส
พร้อมทำตามมติเสียงส่วนใหญ่
สำหรับกิจกรรมนี้ได้รับเสียงชื่นชมค่ะ
ทำให้น้องนักเรียนได้เรียนรู้ความเป็นประชาธิปไตย
แล้วก็เรียนรู้เรื่องของการเลือกตั้งระดับประเทศด้วยนะคะ
ทีนี้ค่ะก็คนที่ได้รับคะแนนเสียงเลือกตั้ง
ที่ได้เป็นฝ่ายบริหารในการเป็นประธานนักเรียน
ก็ออกมาขอบคุณนะคะแล้วก็รับปากว่า
จะทำหน้าที่บริหารโรงเรียนให้ดีที่สุดค่ะ

แล้วขอบคุณทุกคนที่เลือกพักเพื่อเธอเบอร์หนึ่ง

ผมจะทำตามนโยบายของผมให้ดีที่สุดครับ
หนูดีใจมากที่ได้ลงเลือกตั้งสภานักเรียนในครั้งนี้
ถึงพักภูมิใจเธอจะไม่ได้เป็น
แต่หนูจะร่วมรัฐบาลฝ่ายบริหารกับพรรคเพื่อเธอได้อย่างเต็มที่ค่ะ
ส่วนฝ่ายค้านค่ะเขาว่ายังไงลองฟังดูนะคะ
คะ

และหนูจะทำหน้าที่ฝ่ายค้านอย่างเต็มที่ค่ะ ขอแสดงความยินดีกับพรรคเพื่อ
นี่ค่ะมีน้ำใจนักกีฬาแสดงสปีริต
รับผลคะแนนที่ออกมาและกล่าวแสดงความยินดีกับผู้ชนะนะคะ
ภารกิจแรกของประธานนักเรียนและคณะกรรมการสภานักเรียน

ก็คือเป็นตัวแทนร่วมซ้อมพิธีไหว้ครูนะคะ
และวันนี้ค่ะก็เข้าร่วมพิธีและถือพานไหว้ครู
พร้อมกับนักเรียนในระดับชั้นต่าง
บรรยากาศทุกอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
หมายความว่าประธานนักเรียนทำงานได้ดีนะคะ
รับเลือกตั้งแล้วนี่บริหารจัดการพิธีไหว้ครูได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ
นี่เพื่อเธอกับภูมิใจเธอเขาจับมือกันตั้งรัฐบาลเหรอ
ค่ะ พลังประชารักกับก้าวไวเป็นฝ่ายค้านค่ะ
อันนี้ของโรงเรียนเขานะ ของโรงเรียน